เกิดขึ้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
มีพยาบาลวัยสามสิบแปดปีถูกคนร้าย
เจาะยิงเสียชีวิตที่บริเวณหน้าบ้านพักนะครับ
ซึ่งเมืองต้นคาดว่าเป็นปมความขัดแย้งในครอบครัว
กับเรื่องของเครือญาติในการทำธุรกิจ
แล้วก็ตอนนี้รู้ตัวมือปืนแล้วนะครับ
เหตุอุอาจในครั้งนี้เกิดขึ้นที่บริเวณบ้านพักรถไฟทุ่งสงศ
ใกล้กับสวนหลวงรห้านะครับ
เขตเทศบาลเมืองทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ำเมื่อวาน
ตำรวจรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุไป
พบศพนางเรนุวัลกลับดีอายุสามสิบแปดปีนะครับ
เป็นพยาบาลสภาพนอนตะแคงอยู่ใกล้กับมานั่งหินอ่อน
มีบาดแผลถูกยิงด้วยปืนจุดสามแปดที่ขมับซ้ายสองนัด
กระสุนฝังในแล้วใกล้กันก็มีหัวกระสุนตกอยู่หนึ่งนัด
จากการสอบสวนทราบว่านางเรนุวัลนั้นเป็นพยาบาลของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลครับ
มีสามีเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายรักษาความสะอาด
แขวงทางแขวงการทางทุ่งสงศ์แล้วก็มีลูกกันสามคน
ก่อนเกิดเหตุนั้นออกไปออกกำลังกายในสวนหลวงรห้า
จากนั้นก็ขับรถเก๋งมาจอดใกล้กับที่เกิดเหตุ แล้วก็ไปซื้อน้ำเป็นน้ำปั่นไปนั่งดื่มที่โต๊ะ อยู่คนเดียวนะฮะจู่ๆเนี่ยก็มีคนร้ายเดินเข้ามาตามประชิดตัว แล้วก็ชักปืนขึ้นมายิง
ก่อนจะวิ่งขึ้นรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่แล้วก็หลบหนีไป
เมืองต้นตำรวจทราบข้อมูลจากกลุ่มเพื่อนว่าผู้ตายนั้นเป็นคนดี
นะครับมีแต่คนรักใคร่

แล้วก็มีการขู่อาฆาตเอาชีวิตกันด้วย
ซึ่งตอนนี้ก็พอจะรู้ตัวคนร้ายแล้ว
อยู่ระหว่างการไม่ได้ติดตามจับกลุ่มตัวดำเนินคดี
ล่าสุดตำรวจก็แจ้งข้อหาเพิ่มเติมนะ
แจ้งมาเพิ่มเติมนะครับบอกว่าผู้ตายนั้นไม่ได้เป็นพยาบาล
เป็นเพียงชาวบ้านในพื้นที่เท่านั้นเองนะครับ